อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อน
ร้อนหนาวแล้วค่ะอากาศมันหนาวแบบนี้ได้กินอาหารอุ่นรองท้องหน่อยไหม
มันสบายจริงจริงเลยนะจ๊ะยิ่งช่วงนี้ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย
อากาศจะหนาวอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะคะ
ดังนั้นตรวจสอบให้มั่นใจดีกว่าว่าพื้นที่ไหนอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
สังเกตสีเขียวนะคะยังคงอยู่ที่พื้นที่บริเวณตอนบนของประเทศไทย
อีสานตอนบนแล้วก็เหนือตอนบนบริเวณดังกล่าวเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงหน่อย
เพราะมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมค่ะ
ขณะที่ภาคใต้นะคะมีลมตะวันออกค่ะที่พัดเอาความชื้นขึ้นฝั่งมา
ทำให้ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นแนะนำว่าช่วง สองถึงสาม วันนี้ชาวเรืองดเดินเรือไปก่อน
แล้วก็รวมไปถึงงดท่องเที่ยวทางทะเลกันด้วยนะคะ